ถ้ากัญชัยต้องดัดจริตค่ะ ต้องนิดๆใช่ไหมฮะถ้าไม่ใช่
ใช่เรามันแมนนะ
ในเมื่อตั้งตรงนี้แมนต่อไปเลยค่ะเชิญค่ะ

ให้มดดำมานั่งอ่านข่าวฟุตบอลเนาะ

สำหรับเป็นเรียกว่าอีเวนต์ใหญ่ของทางไทยรัฐทีวีเขา
ซึ่งเราก็ได้เห็นว่าโปรโมทกันเต็มที่นะฮะ
คอบอลห้ามพลาดร่วมสนุกกับไทยรัฐทีวี
รับบัตรผ่านประตูร่วมเชียร์ฟุตบอล
ถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่สี่สิบห้าครับ
ส่วนใครที่ไม่สะดวกไปเชียร์ถึงขอบสนาม
สามารถส่งแรงใจเชียร์ช้างศึกไทยได้
ในวันที่สิบสี่และสิบหกกรกฎาคม

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
อีกครั้งหนึ่ง สิบสี่ และ สิบหก กรกฎาคม
เรามาร่วมเชียร์ไปพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ฮะ
แล้วก็แน่นอนตลอดทั้งสัปดาห์เรามาร่วมกันลุ้น

ซึ่งแบบร่วมเชียร์กันถึงขอบสนามเลยฮะ

มาก ตอนนี้เขาเคยแบบมาเป็นมาเป็นหนึ่งเลยนะ

เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่

แต่เหนือนี่ไม่รู้รู้แต่ใต้อะ

ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าใครจะไปคาดคิดว่าเดือนกรกฎาคม
นั้นจะกลายเป็นเดือนที่ดาวในวงการบันเทิงต้องลาลับ
ไปในระยะเวลาที่ไล่เรียกกันถึงเจ็ดคนเลยทีเดียวนะคะ
เริ่มต้นจากการสูญเสียเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ
เมื่อทราบข่าวมาจากการจากไปของแม่อีทนะคะ
ก็คือซินีนาฏโพธิเวศนะนักแสดงอาวุโสที่รับบทอาม่าจากซิทคอมเฮงเฮงเฮง
ก็ในวันเดียวกันค่ะก็ต้องช็อกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะว่ามีข่าวนักแสดงอาวุโสนะคะพิมพันธ์บุรณพิมพ์นะคะ
คุณสุพรรณบุรพิมพ์หรือว่าปิติง
วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะก็เสียชีวิตอย่างสงบจากโรคชราค่ะ
ก็พักหายไปแค่วันเดียวนะคะ
ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมแฟนเพลงชาวไทยก็ต้องมีน้ำตากันอีกครั้ง
ว่าแหวนธิติมาร็อกเกอร์สาวคนแรกของเมืองไทยนะ
ต้องสิ้นใจจากโรค มะเร็งกระดูกนะฮะในวัย ห้าสิบสี่ ปี
โดยเมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมาบรรยากาศการรับศพแหวนทิติมานะคะ
สุตสุนทรร็อกเกอร์สาวในตำนานนะคะปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ที่สาราพิธีศพโรงพยาบาลสิริราชเป็นไปอย่างโศกเศร้า
โดยมีสามีแล้วก็ลูกสาวนะคะซึ่งรับปริญญานะคะหมาดๆเลยทีเดียวนะฮะ
ก็เดินทางมารับศพนะแล้วก็เคลื่อนร่างนะฮะคุณแหวนไปยังวัดท่าท
รู้ไหมทำไมลูกเขาถึงใส่ชุดรับปริญญามารับศพแม่เขา

ไม่ใช่ที่จริงแล้วพี่แหวนเนี่ยจากไปเมื่อวันเสาร์
เขาก็โทรศัพท์มาแล้วเขาก็เตรียมช่างแต่งหน้าทำผม
เขาจากไปวันศุกร์วันเสาร์ที่จริงแล้วสายก็ระยงระยางอยู่
ลูกเขาเนี่ยจบเกียรตินิยมเรียนเก่งมาก

ก็ขอหมอบอกว่าวันนั้นน่ะนักช่างแต่งหน้าทำผมไปที่โรงพยาบาลแล้วนะ
ขอแต่งหน้าทำผมแล้วก็ถอดสายแป๊บหนึ่งขอแต่งตัวสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปกับลูก
ปรากฏว่าเตรียมทุกอย่างหมดแล้วพี่ชอตก็ช่วยด้วยนะเขาก็โทรมาทำพี่ชอต
ไม่ทัน เขาจากไปวันศุกร์เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกเขาก็เลยถือว่าได้ถ่ายรูปกับแม่เขา
แต่ก็แทนที่จะได้ถ่ายกับลูกแม่เป็นก็ได้ถ่ายกับรูปเขารูปวันนี้
ก็คือไม่ได้มีโอกาสถ่ายกับแม่เป็นช้าไปแค่วันเดียวพี่แต่แม่เขาอะคุณแหวน
เขาเตรียมอยากจะถ่ายรูปกับลูกเขาครั้งสุดท้าย
เขาโทรเขาให้สามีเขาโทรมาหาพี่ชอตก่อนสามวันเขาบอกว่า
เหมือนประมาณว่าไม่ไหวแล้วเขาเจ็บมากแล้ว
ถัดมานะคะอีกเพียงวันเดียววงการบันเทิงก็ได้รับข่าวร้ายนะคะ
เมื่อเต้ยไฮร็อกหรือว่ากิติศักดิ์เจริญคงสมัย
ที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งตับต้องเสียชีวิตในวัย ห้าสิบสอง ปี

ใช่ค่ะเป็นอดีตมือกองของวง ไฮร็อกใช่ไหม
ก็วงล็อกที่ดังมากในปี เก้าสิบ
ช่วงค่ำของวันเดียวกัน

ชุมพรเทพิทักษ์นักแสดงอาวุโสอีกคนของวงการบันเทิง
แล้วก็เป็นคุณพ่อของคุณหนุ่มสอนรามนะฮะ

ด้วยวัยที่วัยเจ็ดสิบแปดปี
หลังจากเข้ารับการรักษาอาการป่วยเส้นเลือดใหญ่ในสมองตีบ
ตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมาโดยหนุ่มสอนรามเนี่ยเขาก็ได้โพสต์นะฮะภาพคุณพ่อพร้อมแจ้งข่าวร้ายว่า
ขออนุญาตแจ้งผู้มีพระคุณทุกท่านให้ทราบ ว่าป่าชุมพรเจียเทพิทักษ์นะถึงแก่กรรมแล้วครับผม
พิธีรดน้ำศพก็จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกา
แล้วก็สวดพระอภิษฐรรมนะฮะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาปิยชาติวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร
จึงเรียนมาเพื่อทราบด้วยความเคารพอย่างสูง ขอบขอบพระคุณครับผม
รักหมาม้ามากกว่าชีวิตไอ้หมาก็คือไปอยู่กับแม่แล้วนะคะ
ส่วนบรรยากาศนะฮะ การรับศพของปาเดียนะฮะคุณชุมพรเทพิทักษ์นี่นะคะ
ก็นักแสดงอาวุโสเมื่อตอนช่วงบ่ายโมงนะคะ
ที่ผ่านมาสาราพิธีศพโรงพยาบาลวิชัยยุทธ
ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้ามีหนุ่มสอนรามแล้วก็นิโคล เทริโอแล้วก็ครอบครัวนะคะเดินทางมารับศพ
ก็ได้เคลื่อนร่างปาเดียไปยังวัดสะเกด
เตรียมทำพิธีทางศาสนาโดยรดน้ำตอนสี่โมงเย็นนะแล้วก็สวดพระอภิธรรมตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีหมายกำหนดการอย่างนี้ค่ะ
ก็สวดอภิษฐรรมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่นะคะหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพนะฮะวันอาทิตย์ ที่สิบหกกรกฎาคมค่ะ
ก็เวลาสี่โมงเย็นที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหารนะคะ
วันเดียวกัน ถัดมาไม่กี่นาทีเราก็ได้ทราบข่าวร้ายว่าแววจกมกหรือว่าแวววาว
วงคำเหลาอดีตดาวตลกหญิงชื่อดังแล้วก็เป็นน้องสาวของหม่ำจกมกนี่แหละค่ะ
ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบโดยเป็นการหลับไปไม่ตื่น
เป็นคนในวงการบันเทิงคนที่หกที่เสียชีวิตไปนะคะ ที่จริงมี

ก่อนหน้านี้ ลุงสุภาพวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ มีอีกหนึ่งคน
วงการบันเทิงก็ได้สูญเสียนะฮะนักแสดงอาวุโสคุณลุงสุภักดิ์ปิติทัพ
ด้วยโรคชราปิติธรรมค่ะด้วยโรคชรานะครับ
โดยมักจะคุ้นเคยในบทของพระ เราเห็นในภาพ ใช่ เรายังคิดว่าท่านเป็นพระโอ้โหตั้งแต่พี่เด็กๆอะมดดำ
เล่นหนังไทยนะฮะเล่นละครไทย
แล้วก็ยังโกอินเตอร์ไปเล่นหนังต่างประเทศด้วยนะครับ

คือถ้าเล่นละครเนี่ยยังไงต้องเจอลุงสุพัก
คือบทพระนี่เขาเหมาเลย

การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์
แต่ก็อดใจหายกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็

ว่าเกิดอะไรกันขึ้น แต่วันนี้พี่แหวนเออ

พี่น้องศิลปินนักแสดง
เขาเตรียมไว้แล้ว กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชีวิตนะฮะไป

ทองหล่อซอยสิบชื่อร้าน เล่นสด ทองหล่อเล่นสด

คุณดู ซ้อมกับป้า ซ้อมกับพี่
มีคุณตุ๊กวิยดาพี่ตู่นันทิดา

ลองไปดูสักนิดหนึ่งฮะ นี่น้องปันปัน
ไม่ยอมหยุดยั้ง โอ้

สองให้ผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สอง
เราเคยเหนื่อยและท้อ
นาที

สักไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา อาจจะ
ประกอบเป็นไปดีกว่า
ที่จริงกว่าจะร้องได้เพลงแม่เขาเขาก็ร้องไห้ตลอด
หน้านี้คือร้องไห้กันอันนี้คือทำใจกันแล้ว
ครอบครัวเลยจริงฮะเรากลับมากันเรื่องงูช่วงหน้าฝนเนี่ย
งูมักจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่เราได้รับข่าวงูมาจากปริมณฑลบ้างล่ะ
หรือต่างจังหวัดบ้างล่ะปรากฏว่า

งูเหลือมโผล่กลางเมืองจริงฮะแต่อันนี้

จำที่ฉะเชิงเซาไหมที่มันขึ้น
ชิงเซาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้

คือสาวเจ้าของบริษัทเนี่ยร้องนักข่าว
คุณคิดดูกันว่าโดนงูเหลือมเนี่ยบุก

คือคุณโดนกัดในบ้านของคุณเอง

นางสาวพนารัฐชัยบูรณ์นะครับเจ้าของบริษัท

ถึงกับไม่มีใครกล้าเข้าห้องน้ำเลยพี่

ขณะที่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สามกรกฎาคม
ขณะที่เขาเข้าห้องน้ำอยู่ชั้นล่างของบ้าน

อยู่ก็รู้สึกว่าเจ็บก้น

ว่าไม่ใช่อยู่ในที่ลกล้างอะไร
ก็รู้สึกเอ๊ะทำไมฉันเจ็บก้น

สิ่งที่เขาเห็นก็เหลือไปเห็น
งูเหลือมครับโผล่ออกมาจากชักโครกได้ประมาณ

จนในที่สุดเนี่ยตัวเองแทบช็อกเลย
พอตั้งสติได้สิ่งที่เขาทำอย่างแรกคือการปิดฝาชักโครกนำฝาก
แล้วก็นำฝาถังน้ำมาทับไว้
ก่อนขับรถไปที่โรงพยาบาลนะฮะตรวจบาดแผลเป็น

โดนกัดลึกประมาณหนึ่งเซนติเมตรมีสิบสองเขี้ยว
โดยแพทย์ก็ได้ฉีดยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบยากันบาดทะยัก
แล้วก็ให้นอนดูอาการหนึ่งคืน
ปรากฏในบ้านของตัวเองหมดค่าใช้จ่ายไปอีกหมื่นแปดพันบาทนะฮะ
จากนั้นตัวเองก็ต้องไปล้างแผลอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงทั้งต้องฉีดยากันมัธยัติอีกสองเข็มห่างกันอาทิตย์ละครั้ง
จากนั้นคนในบ้านก็รู้สึกภาวะไม่กล้าเข้าห้องน้ำกันแล้วพี่

จนกระทั่งกลางดึกของวันที่เก้า
ลูกสาวของนางลูกสาวคนกลางชื่อน้องกิฟต์เนี่ย

พบงูเหลือมขนาดใหญ่ฮะโผล่อยู่ในชักโครกอีกครั้งหนึ่ง
พยายามเลื้อยขึ้นมาลูกสาวตกใจมากวิ่งร้องไห้ออกมาจากห้องน้ำ

ขนาดนี้ทุกคนก็ยังไม่มั่นใจว่าในชักโคกยังมีงูเหลือมเนี่ยหลงเหลืออยู่อีกกี่ตัว
แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนที่ไปปลูกทับรังงูหรือเปล่า
สาเหตุที่มีงูเหลือมเข้าไปอยู่ใต้ฐานชักโคกได้เนี่ย
น่าจะมาจากใต้ถุนบ้านดินดินซุด
ก็คือมันซุดดินมันซุดพี่ทำให้มีโพรงใหญ่
ว่าทั้งงูเหลือมตัวเงินตัวทองสามารถ
ปีนหรือมุดเข้าไปอยู่ในบ้านได้ทุกหลังได้อย่างไม่ยาก

เนี่ยนะฮะเขาบอกอยากให้โครงการเนี่ยออกมารับผิดชอบสักนิดไหม
เอาดินมาถมใต้บ้านให้เต็มไหม
ไม่ใช่เอาแค่แผ่นปูนมาปิดโพรง
แล้วก็ถมดินเพื่อแบบว่าแก้ปัญหาแบบขอผ่านไปที
เพราะหลังจากฝนตกเพียงไม่กี่วันน้ำมันก็ซ้อพี่
แล้วก็มันก็เกิดโพรงเหมือนเดิม
เพราะตอนนี้ทุกคนในบ้านแล้วก็เชื่อว่าทั้งในหมู่บ้านเนี่ย
ไม่มีใครกล้าใช้ห้องน้ำข้างล่างกันเลย

พี่มันขึ้นมานี่คือว่า

ไอ้ตรงที่มันจะกดของเสียลงไปคือ

มันก็ต้องหาอากาศที่จะหาเหมือนรูที่จะต้องออกมาให้ได้

คราวที่แล้วก็ที่ที่ฉะเชิงเซาที่กัด

แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเหตุภาวะทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านก็ไม่ได้รกแบบอยู่ริมริมบึงริมอะไร อยู่เนี่ยฮะอยู่แถวแถวตลิ่งชันหรือ

คือว่าเป็นสาวคนนึงนามสมมุติ

ไปเมาหนักนอนหมดสติอยู่กลางพงหญ้า
ที่ลกล้างหลังตลาดนิกร
บลราชธานีค่ะ ซึ่งก็พอพอมีมีภาพลงอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือตอนไปตรวจแล้วนะฮะเป็นผู้หญิงคือนอนใส่กางเกงขาสั้น ฟิตเลย แล้วก็นอนอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าคนที่เอาเอาข่าวไปเผยแพร่ต่อ ค่ะ ฮะ

เธอก็โกรธเธอบอกว่าเธอไม่ได้โดนข่มขืนนะฮะ
เรื่องก็มีอยู่ว่าเธอคือนางสาวเอเป็นสาวร้านอาหารแห่งหนึ่ง
นอนไม่ได้สติอยู่ที่พงหญ้าพื้นที่ลกล้างหลังตลาด

จนกระทั่งมีภาพเผยแพร่บนโลกโซเชียล
แล้วก็เขียนไว้ว่าเตือนภัยผู้หญิงที่เมาเหล้า
ตอนนี้ไปหลับอยู่ที่ป่าข้างทางโดยมีภาพถุงยางอนามัยใช้แล้ว
ทิ้งไว้ไม่ไกลทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ว่า
เธอคงจะโดนเขาแล้วอะไรเนี่ยนะฮะ
นางสาวเอเล่าว่าภาพที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลเป็นของตน
เหตุเกิดเมื่อวันที่ห้ากรกฎาตนเลิกงานและไปดื่มเหล้าขาว
ต่อกับเพื่อนที่หอพักที่อุบลนี่แหละ

วันนั้นอาสามาส่งตนก็ให้มาส่ง
จากนั้นหมดสติไปรู้สึกตัวอีกทีตอนเช้า

ตัวเองก็นอนอยู่ในพงยากก่อนจะพาไปส่งที่หอพัก

รู้สึกตัวอีกทีจากตีจากตีสามที่รู้สึกว่าเมามากนะ

เกือบครบนาฬิกาเกือบสิบสองชั่วโมงสิบสอง

แล้วก็ทะเลาะกับชายที่มาส่งเขาเลยทิ้งตนเอาไว้ดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจจนตัวเองมาเห็นภาพตัวเองในโซเชียล
ก็เลยมาแจ้งตำรวจขอตรวจร่างกาย
แล้วก็บอกว่าที่คนไปลงว่าเธอถูกข่มขืนเนี่ยเธอจะฟ้อง

เธอให้ให้รายละเอียดว่าใส่กางเกงอย่างเดิม
ไม่ได้มีอะไรหลุดรอดหลุดออกไปจากตัวทำตรงนี้
จากการที่พูดเนี่ยนางสาวเอจะพูดไปด้วยความโมโห
เพราะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ
คงต้องมีการตรวจร่างกายและถ้าหากว่ามีร่องรอยในการถูกข่มขืนจริง
ก็จะต้องนำตัวคนร้ายมา ต้องตามจับเนี่ยนะฮะ
ส่วนคุณน้องก็ยังให้การไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากยังมีอาการมืนเมามาก

ตำรวจบอกว่ามีคดีอีกหลายคดีที่ต้องสะสางคุณตำรวจพูดแปลกๆนะ บอก
แต่มันที่จริงแล้วมันยังมีอีกหลายคดีที่ต้องสะสาง
แต่ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ที่เปรียวพวกวัยรุ่นชอบไปงู้นงี้งั้น
ได้มีถุงยางถุงเยิงเกลือนกาดเนี่ยไม่ได้มีห่อเดียว
มันเหมือนแบบว่าเป็นที่ลกล้างใช่ไหมล่ะ

งจี้ตำรวจตามปลาร้า ช่วงนี้ขโมยเยอะไหมคะปลาร้าบ้าง เออใช่

ไม่แต่นี่ก็นางเมาก็เข้าใจตำรวจนะ
ก็นางเมาเป็นวันถูกต้องไหมล่ะนางหลับไปตั้งสิบสองชั่วโมง

เคยเหรอ เออ เคยค่ะแต่เห็นคนแถวบ้านทานคุณแม่ คือแบบว่ากินง่ายแต่เมาแบบโง่มากคือกินแบบกินกินง่ายแบบรุ่นลูกแต่
คืออย่างนี้นี่แหละ ทั้งวันคุณแม่ไม่ตื่นเลยอะ
นี่เขาเรียกว่าเหล้ากินคนไอ้การกินเนี่ยนะ
ถ้าจะกินมันห้ามได้เราก็ขายกันขนาดนี้
เพราะฉะนั้นต้องมีสติแต่พอบอกอย่างนี้แล้วคงจะกินเหล้ามันไม่มีสติไง
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีสติอยากกิน
เดี๋ยวช่วงหน้าคนไหนนกเขาไม่ขัน
ติดตามข่าวใส่ไข่ให้ดีคุณแทบจะไม่ต้องใช้ไวอาก้า
อุ๊ยพี่ม้าทำไมดูสนใจจังเลย

กินแล้วนี่คึกคักยิ่งกว่าไวอาก้า

ทางภาคใต้ที่มีอันนึงเราเสนอไปไง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
เอาละค่ะกลับมาเรามา
บรรยากาศสดที่วัดนะฮะ
ของงานพ่อของคุณสอนรามเทพิทักษ์
คุณหนุ่มทักทายประชาชนหน่อยเร็ว

สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ อยู่ที่ไหน

อยู่ที่งานของคุณพ่อคุณหนุ่มสอนรามครับ

บรรยากาศสดๆวันนี้คุณหนุ่มมาไม่ได้

มีใครบ้างมีใครบ้างเจอใครบ้าง

ไม่ใช่วันเอาแต่ทำงานนะครับ
นี่นี่เธอนี่เธอเฟสไทม์มาทำ

เขาต้องหาคนมาแทนให้วุ่นไปหมดเนี่ย

ให้มันรู้จักหน้าที่บ้างเข้าใจยัง

เดียบอกว่าอยากจะได้ช่างแต่งหน้าไปแต่งให้อาหน่อย

ได้ครับหมอปลากราบไม่ได้มากราบเองฮะ

ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ต้อง
มีมารยาทกันบ้างนะฮะไม่ใช่มาฝากเด็กให้มากราบอะไรอย่างเงี้ย

หยุดทานอาหารคลีนนะคะคุณม้า

สมควรที่ก็ทุกคนตอนนี้คนในวงการบันเทิงพี่น้องวงการบันเทิงเราก็คงจะต้องอยู่ตามงานศพนั่นแหละ
ต้องขออภัยที่เราอาจจะมีคำที่ไม่สุภาพแต่มันทนคุณกัญชัยไม่ได้จริงๆค่ะ
เอ้ากลับมาที่นี่แล้วกันสำหรับโปงเตียโกนหรือไข่ตัวอ่อนต้มพี่

ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกคนเขมรเนี่ยบอกสุดยอดแห่งความอร่อย
กินแล้วเนี่ยคึกคักเหมือนได้ไวอากร่าเลย
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านี่ไง
มันมันคือไข่ ต้องสัตว์ปีกกันแหละ
คนเป็นสัตว์ปีก คือไข่ข้าว อ๋อไข่ข้าวที่มันมีตัวอยู่ เรามีตั้งนานแล้ว
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าใครไปแถวตลาดโรงเกลือเนี่ย
คือสูงที่สุดขายดีมากทุกคนเนี่ยมุ่งตรงเพื่อที่จะไปซื้อไอ้ตัวนี้
ระบุว่ากินได้แต่วันนี้อย่าหลงเชื่อว่าเป็นยาโดปนะ
คือผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลาดการค้าชายแดนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะฮะ
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติแล้วก็ชาวกัมพูชาเนี่ย
ไปเลือกซื้อโปรงเตียโกนหรือไข่ตัวอ่อนต้มเป็นจำนวนมาก
โดยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะนำมาใส่กระมังพี่
แล้วก็หม้อมาใส่ไข่วางขายกันเต็มหน้าร้านเลย
คือพ่อค้าขายไข่ตัวชาวกัมพูชาเนี่ยกล่าวว่า
ตนเนี่ยซื้อไข่เป็ดมาจากฉะเชิงเซานี่แหละ
ในราคา สามบาท ยี่สิบ ถึง สามบาท ห้าสิบ บาท
จากนั้นก็จะนำไข่ที่ได้มาฟักเป็นตัว
ด้วยการเก็บไข่หรือหมักไข่ไว้ในโอ่ง
โดยไม่ต้องใส่อะไรปิดฝาไว้ประมาณสิบวัน
จากนั้นก็เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาต้ม
ก็กลายเป็นไข่ตัวได้แล้วนะฮะ ตอบให้ดูชัดสักลูก
ทั้งนี้จากการขายปลีกหน้าร้านเนี่ยราคาใบละสิบบาท
นัทก็จะมีน้ำจิ้มเป็นพริกเกลือผักไผ่ผักแพรวเป็นผักแนมแถมให้ด้วย
โดยมีแม่ค้าชาวเขมรนะฮะมารับไปขายต่ออีกทอดหนึ่ง
โดยทางร้านจะทำเป็นถุงถุงละห้าฟองแล้วก็สิบฟอง
ราคาสี่สิบบ้างแปดสิบบ้างนะโดยจะทำน้ำจิ้มใส่ไปให้อย่างละสองอย่าง
คือน้ำจิ้มพริกเกลือแล้วก็น้ำจิ้มพริกกระเทียม
โดยแต่ละร้านก็จะขายไข่ตัวเนี่ยได้วันละประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
ต่อร้านนะ พันฟอง พันฟองพี่ตอน นี้ก็เลย เป็นตอนนี้ก็เลยเป็นรายได้หลัก อ่า โอ้โห คนที่นั่นยัง กี่ คน เหรอ โอ้โ ห
รายได้ดีขึ้น ถูกก็ไม่ต้องขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์กันแล้ว คือกันทั้งหมู่บ้าน
เขาบอกว่าตอนนี้แถวอรัญญประเทศไม่ต้องขายสินค้าสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์แล้ว
อย่างไรก็ตามนะฮะโปรงเตียโกเนี่ยหรือไข่ตัวอ่อนต้มเนี่ยเป็นอาหารที่กินแล้ว
มีสรรพคุณบำรุงร่างกายหรือเป็นยาโดปดีนี่เอง
ซึ่งชาวเขมรบางคนเนี่ยถึงก็บอกว่าโปงเตียโกนเนี่ยคือไวอาก้าของชาวกัมพูชาเลยพี่
เจ้าหน้าที่กักกันสัตว์สะแก้วบอกว่าโปรงเตียโกนเนี่ยเป็นไข่

ชาวเขมรเขาว่ากันอย่างนั้น แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์สระแก้วเขาบอกว่าปงเตียโกเนี่ยก็คือไข่เป็ดนั่นแหละ
มาต้มจนสุกแล้วจึงไม่มีโทษไม่มีอันตรายใดทั้งสิ้น
แต่ก็อย่าหลงเชื่อซะจนเกินไปว่ากินไข่ไข่ตัวเนี่ยไก่ไข่ที่เป็นตัวตัวเนี่ยมันจะเป็นยาโดปได้
เพราะยังไม่มีการพิสูจน์ทั้งสิ้นเป็นเพียงแค่ความเชื่อนะ
อย่ารับประทานไข่ดิบโดยเด็ดขาดกรุณาทำให้มันสุกสักนิดนึง
ความเชื่อนี่แหละมีพลังเยอะนัก
จิตสั่งกายพอบอกว่ากินนี่แล้วโดปโอ้โห

ไปทำอย่าเครียดมันก็ถึงตังค์เอง
อ้าวฝนตกทั่วไทยกันเลยทีเดียวนะคะ
ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าขนองต่อเนื่องนะคะส่วนภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ
แล้วก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือเพิ่งกลับมาจากเหนือเจ้า

ส่วนบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ไม่เยอะนะคะแต่เห็นฟาดมาทุกคืนเลยค่ะพี่

อุตุนิยมวิทยารายงานพยากรอากาศประจำวันที่สิบกรกฎาคม
ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข้างหน้าประเทศไทยยังมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องส่วน ภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ นะ
แล้วก็จะมีฝนหนักบ้างบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือหนักจริงตกทั้งคืน
แล้วก็ภาคตะวันออกส่วนกรุงเทพปริมณฑลก็โอเค
มีฝนฟ้าขนองเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ
แม่น้ำมันนะระวังนะเรื่องคลื่นนะคะเท่านั้นเอง
มีเรื่องข่าวอุ้ยข่าวออนไลน์ให้ระวังนะคะเด็กที่ไปซื้อของเล่นที่เป็นแหวนนะฮะ
แล้วก็เอามาใส่นิ้วแล้วมันคงจะคับเด็กก็ไม่รู้ก็ยัดเข้าไป
ปรากฏว่านิ้วบวมเอาออกไม่ได้บวมจนกระทั่งปริเลยอะ
ต้องเรียกกู้ภัยมาตัดจริงถ้ามันรัดมากใช่ไหมพี่
พอเลือดเดินไม่ออกนี่ดูดิไม่ได้น้อยนะเนี่ยแล้วก็ตัดออกเองไม่ได้
เพราะว่ากลายเป็นอะไรนะแหวนแบบดีซะอีกเกิดจะแข็งแรงขึ้นมา
ต้องไปเรียกกู้ภัยคือมันรัดทำให้นิ้วบวมล่างบวมบนเลยเนี่ยนะ พลาสติกเกิดแข็งแรงขึ้นมาอีก
เขาก็ถามผู้ปกครองผู้ปกครองบอกว่าเด็กได้ซื้อขนมที่มีแหวนติดมาตั้งแต่เมื่อวาน
จากนั้นก็ใส่เล่นพอเวลาผ่านไปปรากฏว่ามันบวมเป่งเลยเจ็บปวด
แล้วก็ไม่สามารถจะถอดได้ล้างเท่าไหร่ใช้น้ำมันใช้สบู่อะไรก็ไม่ออก
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยกำแพงเพชรได้ฝากเตือนประชาชน
พบว่าที่ผ่านมามีหลายลายแล้วนะคะ
อาจจะไม่เป็นข่าวแต่คราวนี้เป็นข่าวเลยเอามาเตือนกัน
ใส่แหวนแล้วถอดออกไม่ได้ทำให้นิ้วบวมและบาดเจ็บ
เมื่อสวมใส่แหวนที่นิ้วแล้วครับเนี่ยอย่าดันแหวนเข้าไป

และทำให้เลือดบริเวณนั้นเดินไม่สะดวกทำให้บวม
แล้วก็มีอาการเจ็บปวดด้วยพี่มันต้องเจ็บมากอะ
ก็ถามผู้ปกครองก่อนสวมใส่คือตอนนี้
เหมือนถ้ามันราคาไม่แพงแล้วมันเห็นยังก็ใส่นะไม่ได้นึกอะไร
โอ้โหบวมมาก ตายแล้วแม่คุณเอ้ ย ดูสิ โอ้ตายแล้ว

ค้นหาทุกคำตอบของการแต่งงานนะคะกับทีมงานมืออาชีพ
ก็ตั้งแต่เวลาสิบห้าตั้งแต่วันที่สิบห้าไปจนถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะปีนี้แหละค่ะ
พร้อมรับข้อเสนอพิเศษสำหรับทุกคู่
รักที่จองแล้วก็ยืนยันจะมีการจัดงานเกิดขึ้นนะคะ
ให้อะไรบ้าง อ๋อ ก็ติดต่อสอบถามได้เลย ที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอ

โอ้ยหาผัวยังไม่ได้เลยพี่จะไปแต่งกับใครล่ะ ลองถามเขาดีๆเขาอาจจะมีเจ้าเบ่า
พี่นั่นแหละจะแต่งไหมพี่อะเผื่อเขามีส่วนลดให้
เอาซะหน่อยไหม เอาซะหน่อยไหม เออ ไม่มี
ไวอาก้าไหมลองกินไหม ต้ม ไม่ต้อง ไข่ข้าวปะทองก็มีโปรตีนนั่นแหละ อย่าไป
อย่าลืมไปกันนะคะรีบไปจองกันตั้งแต่ตอนนี้เลยทีเดียว
เมื่อวานนี้หลังจากที่ขับไฟเดย์ของเขาสัมภาษณ์

ปรากฏว่ามีเคสตาร์ทที่บางเคส
เป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

หลังจากพิษกับพลอยหอวังเนี่ยตายคู่คาหน้าจอแล้ว

จะเล่าหมดแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี้คำว่าต่ำตมเนี่ยมีการแฮชแท็กกันเยอะเหลือเกินเหรอ
งจี้เหตุการณ์ทำไมคนก็ถึงแฮชแท็กกัน

โฟสกลรัฐเนี่ยแฟนเก่าของพิษเนี่ย
ก็ออกมาพูดความรักของเขาเนี่ย
โดยเรื่องของเรื่องเนี่ยมาจากที่นักร้องหญิงโฟสกลรัฐเนี่ย
ได้มีการพูดประโยคนึงขึ้นมาประมาณว่า

ตัวตัวผู้หญิง ก็บอกตัวเราเองอะ อ่า ตัวโฟ

ทางด้านของพิกาชัยอดีตแฟนหนุ่ม

แฮชแท็กนี่สิคะอันแฮชแท็กนี่สิ
ก่อนจะมีการติดแฮชแท็กคำว่า

ยังได้มีการทวิตข้อความเข้ามาด้วยระบุ

อันนี้โอเค ถามใจเธอดูก่อน

ที่โฟเล่าเนี่ยยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ

ยังมีคนสั่นพร้อมติดแฮชแท็กว่า

เขาส่งแฮชแท็กกันสู้ตาย

หรือแม้กระทั่งแต่เชนธนาครับ

เข้าใจเป็นกำลังใจให้พร้อมแฮชแท็ก

แฮชแท็กมึงก็ไม่เชื่อเพื่อนไงโฟ
แล้วก็แฮชแท็กต่อต่ำไปด้วยกัน

นอกจากนี้พี่ชายของโฟ
คุณทูสุธิพงศ์วรอุไรเนี่ย

โดยได้ออกมาปกป้องน้องสาวเต็มกำลัง ว่า

ได้ข่าวว่าทุกวันนี้ก็ยังมาหยอดโฟอยู่เลยเนอะ

ทุกวันนี้ยังมาหลอดหยอดโฟอยู่เลยเนาะ

จนทำเอาขาต่อมเผือกเนี่ย

โอ้ยทำไมมากันทั้งกระโยง

คุณแม่ดูคนอื่นนี่คือจังหวะนี้

เป๊กเปรมนัดนี่แหละนะฮะ อยากให้ใช้เสียง

เป็นเพื่อนสนิทด้วยกันเนี่ยของไอ้พิษเนี่ย

ก็ได้ออกมาลงซัพพอร์ตเพื่ออย่างเต็มตัวโดยโพสต์

โปรดติดปิดต่อมใต้เตียง

กันว่ะ อีเป๊ก

ตามทั้งคืนหนู พี่เมื่อ

มดดำจะไม่โดนข้อหานี้เลยเชื่อพี่ อ๋อ

เปม เพราะอะไร

ไม่กล้า สู้กันสงครามจิตวิทยาเดี๋ยวคนนี้ขึ้นเดี๋ยวฝั่งนี้ support

ยังเนอะ ยังยังเพราะว่า

เมื่อต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกมาพูดกับนักข่าวอีกรอบหนึ่ง

เยอะอยู่ ฝั่งฝั่งนี้ก็จะมีฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีพี่คริสหอวังมีเป๊กมีอะไรอย่างเงี้ย กันแบบ เออ

ประมาณนั้นฝั่งอีกฝั่งก็บอกว่าอ้าว perfect จริงเหรออะไร Perfect

ก็ถามกันไปถามกันมาตั้งข้อสังเกตว่าเออตกลงใคร perfect ไม่ perfect เอาเถอะสิ่ง

อะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกหนึ่งก็มีคนเอามาแฉว่าอ้าวตอนนั้นผู้ชายก็ยังไม่จบพออยู่คนนี้
ก็ยังไปจีบคนนี้ก่อนที่มาหาคนปัจจุบันก็ยังมีอีกคนนึงอะไร

อ่าเพื่อน อาร์ เอส ไงใช่ไหมล่ะใช่ อาร์ เอส ก็เขาก็อยู่ในค่ายเดียวกันเมื่อก่อนไงเป็นยุค เก้าสิบ ต้นต้น แปดสิบ เก้าสิบ นะนักร้อง แปดสิบ เก้าสิบ แต่

อ้าวได้ข่าวว่าทุกวันนี้ก็ยังมาหยอดโฟอยู่

ว่าอันนี้เด็ดสุดอันนี้แรงอันนี้
จะเป็นเรื่องต่อก็เพราะประโยคนี้แหละ

เรียกไข่ข้าว เออไปไข่ข้าวแหละ มันเป็นไข่ยังเป็นตัว นี่นี่นี่ให้ดูแต้วน้องแต้ว
หลังจากที่ได้รับบทนาคีจนโด่งดังทั้งละครทั้งนักแสดง
ได้รับรางวัลไปมากมายยอดวิวตอนนี้ไม่มีใครโค้นลงเลยเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้น้องแต้วเขาไปร่วมพิธีรำบวงสวงพญานาคาราช
ที่นครพนมสวยมาก
เล่นละครจนโด่งดังเป็นผู้แตกและกลายเป็นขวัญใจของชาวอีสานไปแล้ว
สำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักเนี่ยนะคะวันที่ แปด เมื่อ สอง วันก่อนเนี่ย
แต้วก็เดินทางที่จังหวัดนครพนมแล้วก็เข้าพิร่วมพิธี
รำบูชาบวงสวงพญาศรีสัตนคราช
เมืองนครพนมริมฝั่งแม่น้ำโขงตามประเพณีความเชื่อ
การรำบูชาพญานาคครั้งนี้แต้วได้ร่วมกับสาวงาม
นางงามนางรำชนเผ่าต่างของจังหวัดนครพนม
ประกอบเพลงหัวใจฮักพ่อ
พร้อมเพลียงไปกับนางรำทั้งคณะ

ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่งานช่องสามแล้ว

นางกวาดมือแบบนางมีอินมีอินเนอร์มาก

การลำมันต้องมีตัวในใช่ไหมพี่

โอ้ตายแล้ว อะไร
เทียนอะไรนะ ริเวอร์ไซด์พระรามสาม หรือจะเอา

ก็เป็นประเด็นนะยืดยาวกันไปเลยเลยทีเดียวค่ะ

นี่ก็เป็นการตกลงกันนะว่าจะมีค่าเลี้ยงดูสามหมื่นบาท
เราก็เลยไปถามบอกว่าโอเคไหม ได้ไหม
ได้ได้แต่ไม่พอเข้าใจไหมคนที่มีลูกนะจะรู้ดี

ขนาดไหนเล่าค่าใช้จ่ายมันเยอะแยะไหน
ส่วนเรื่องดราม่าเนี่ยอาจจะเกิดได้นะเพราะว่าทางซาร่าเขาก็เป็นคนที่พูด
พูดคนก็ดราม่าแบบหนึ่งแล้วนะ เอามาต่ออย่างเงี้ยแหละเออนะ คือพูดอะไรก็เอามาต่อ
พอทางไม้พูดมาก็ดราม่าไปอีกอย่างหนึ่ง โอ๊ยทำไมนี่มันเป็นอะไรกันนักกันหนา ลูกน่ารัก
อย่าได้พูดอะไรเลยทีเดียวก็ดูแฮชแท็กคืนนี้สี่ทุ่มนะคะดูหล่อล่าผี
น้องฟอยน้องบอสน้องหยวกนี่สามคนคืนนี้เป็นตอนหลานหมอผี
คือดูแบบมีแบบหล่อฟอยบอสหยวกแต่มีแบบมีป๋องปังด้วย
ให้ดูแบบหลายแบบแล้วก็ผีเซ็กซี่ด้วย
คุณสัยของการเสกท้องของการเสกเสกของเข้าท้องอาการปางตายเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องลึกลับมาก
ติดตามเลยนะฮะคืนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่มทางไทยรัฐ
เปิดช่อง สามสิบสอง ตลอดและเจอกันแน่นอนค่ะ
เราเราอย่างนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมใช่ไหมพรุ่งนี้ชุดนี้เหมือนเดิม วันนี้เราไปกันก่อนครับ โอเค